คุณผู้ชมค่ะพาไปดูหนังรักกันหน่อยดีกว่า
นางรักแบบงงเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน

แน่นอนทัพนักแสดงคือมาแบบเพียบแล้วแบบว่าขวัญใจวัยรุ่นทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะ

เข้ามาชี้แจงประเด็นข่าวลือที่ว่ามีคู่รักสายติดเลิกรากันนั่นเองค่ะ
คนไม่คิดไปไกลก็พุ่งเป้าที่พลอยหอวังแล้วกันกับแฟนนุ่มทูนะฮะ
ล่าสุดเธอออกมายอมรับว่าเลิกรากับแฟนหนุ่มทูศิราชแล้ว
และจริงเนี่ยรักกันมาสี่ปีไปไม่รอดค่ะเพราะว่าอะไร
เพราะว่าฝ่ายชายทำเรื่องขึ้นมาเขาบอกแบบนี้นะ
มีมือที่สามไม่พอยังมีสี่และห้าตามมาด้วย
แถมยังเป็นคนใกล้ตัวที่ทำให้เธอนั้นจุกจนพูดไม่ออก
ตอนทราบคุณพลอยบอกว่าจุกใจมากไม่ขอพูดรายละเอียดเยอะแล้วกัน
ที่ผ่านมาก็มีครอบครัวมีแมวเป็นกำลังใจ

จบไม่ดีค่ะในวันนี้ก็เลิกลากันไปแล้วค่ะ
มันมีมือที่สามที่สี่ห้าสามแล้วกันจบที่สาม
มันเป็น เพื่อนเป็นน้องที่รู้จักกัน
มันเป็นคนในวงการมันเป็นน้องสาวอะไรอย่างนี้
แต่มันก็เลยรู้สึกว่ามันต้องมันไม่ไหวแล้ว
จุกค่ะ จุก

โอ้ยได้เลย

แต่เลยหลังจากนั้นไม่เกินใจชาวเน็ต
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่านับชั่วโมงได้เลยนะคะ

บอกว่าสงสัยว่าแบบเป็นหญิงต้องสงสัยคนนี้

ล่าสุดเนี่ยน้องผู้หญิงคนนั้นนะคะตาม
ตามภาพตามคลิปเนี่ยที่ในทวิตเตอร์
น้องออกมาชี้แจงแล้วว่าน้องเนี่ยเป็นแค่แฟนคลับคนนึงนะคะ
ก็ถ่ายรูปลงไปเนี่ยก็ไม่ได้มีเจตนาชื่นชอบเฉยนะคะ

ส่วนนี้ภาพที่ขึ้นเมื่อสักครู่นี่คือคุณทูนะคุณผู้ชม
เป็นภาพการ์ตูนนั่นแหละแล้วก็อธิบายยาวเลยว่า
เขาไม่ขอพูดอะไรมากเขายอมรับว่าความผิดครั้งนี้
เขาทำเองจริงตามที่คุณพลอยให้สัมภาษณ์เลย
แต่เขาขอนิดเดียวนะอย่าไปดึงเพื่อนกลุ่มผู้ชายเขาน่ะ

อะไรที่เขาทำนั่นคือเขาตัดสินใจทำด้วยตัวเอง

เอาเป็นว่าตามนี้ยอมรับผิดนะคะ